ชาวบ้านที่โคราชนะฮะที่ถนนเส้นบ้านดอนใหญ่หนองพังโพธินะ ที่ด่านขุนทศ
เขาบอกว่าต้องขอไฟส่องสว่างหน่อยละนะขอเรื่องของความปลอดภัยหน่อย
เพราะว่าหญิงสาวที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านถนนเส้นนี้คนเดียวเนี่ยช่วงกลางคืนเนี่ยมันมืดมันเปลี่ยวมาก
บางคนถูกถีบรถจนล้มจี้ปล้นทรัพย์ก็มี
ล่าสุดเนี่ยเพิ่งถูกแต่จะถูกข่มขืน

นี่นะฮะ มีผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กนะครับเขาโพสต์เรื่องนี้เตือนภัย
บอกว่าผู้หญิงที่ขี่จักรยานยนต์ไปคนเดียวบนถนนเส้นบ้านดอนใหญ่หนองพังโพธิ
ต้องใช้ความระมัดระวังเนื่องจากมีคนร้าย
จะคอยดักถีบรถจักรยานยนต์ให้ล้มแล้วก็จับมัดมือมัดเท้านะ
ปิดปากด้วยเพื่อข่มขืนแต่ว่าคนนี้เขาโชคดีที่มีพลเมืองดีขับรถผ่านมา
เลยลงไปช่วยไว้ทัน ส่วนคนร้ายมันหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้น คืนวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นพนักงานของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ
ตำรวจสพด่านขุนทศก็ลงพื้นที่ไปแล้วนะครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
ก็ยังมีร่องรอยการต่อสู้อยู่ในป่ามันสำปะหลังอยู่เลย
ที่ไปดูเนี่ยนะแล้วมีเทปกาวที่เป็นเทปกาวแบบปิดกล่องสินค้า
ใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นเส้นเส้นสีแดงนะคะนี่อันนี้เนี่ยมันใช้
เพียบเลยหลายชิ้นเลยนะคะ ใช่ ใช้มัดเขาอะ มัดเท้าปิดปากเนี่ยพวกนี้ฮะ
เนี่ยตกอยู่เต็มเลยตำรวจบอกเดี๋ยวต้องไปขยายผล
ว่าไปซื้อเทปกาวร้านไหนแถวไหนเขาจะไปไล่ดูเลยนะ
มันไล่ได้ไงใช่อ่ามีกล้องมุมจรปิดอ๋อในคนนี้มาซื้ออ่า
เนี่ยฮะ ผู้เสียหายบอกว่าคืนนั้นนะครับวันที่สิบแปดพฤศจิกายน
ขี่จักรยานยนต์มาคนเดียวมีคนร้ายสวมหมวกแบบไอ้โม่งเลยนะ
ขี่จักรยานยนต์ตาม พอมาถึงใกล้ใกล้เนี่ยได้ใช้เท้าถีบจักรยานยนต์ของเธอ
จนล้มลงทีนี้โอ้โหโชคร้ายมากเพราะว่ารถจักรยานยนต์ที่ล้มอะ
มันทับขาพอดีค่ะนะฮะแล้วคนร้ายเนี่ยนะครับ
ก็ลงมานะครับโดยผลักรถจักรยานยนต์ของหญิงผู้เสียหาย
ลงไปในไร่มันข้างทาง แล้วก็ลากตัวเขาไปข้างทางนะ
พยายามลากเข้าไปในป่ามันสำปะหลังใช้เทปกาวสีแดงปิดปาก
มือมัดเท้าขู่ว่าอย่าส่งเสียงดังไม่งั้นจะแทงให้ตาย
คือมันปิดปากยังไงก็ส่งเสียงดังไม่ได้
เธอก็พยายามดิ้นดิ้นรนต่อสู้ขัดขืนโชคดีมากตอนนั้น
มีรถสองแถวรับส่งพนักงานขับผ่านมาพอดี
เขาก็เห็นเหตุการณ์ฮะเขาก็จอดรถลงมาช่วย

คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปคุยกับ หญิงผู้บาดเจ็บมานะครับ
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะขาขวาเนี่ยหัก
เพราะว่าตอนนั้นจักรยานยนต์ล้มลงมาทับ
แล้วก็ต้องรอผ่าตัดด้วยมันบวมมาก

แขนสองข้างนี่ก็มีร่องรอยฟกช้ำบาดแผล
แต่ว่าเธอบอกกับเราว่าสิ่งที่ไม่สบายใจในขณะนี้ก็คือ
ก็มันก็ดีนั่นแหละในแง่การเตือนภัย
แต่ไม่ปิดบังใบหน้าเธอเลย
ชื่อเสียงเรียงนามไม่ปิดบังให้เธอเลย
มันส่งผลกระทบกับความรู้สึกและความปลอดภัยของคนในครอบครัว

ไม่รู้คนร้ายมันจะย้อนมาหรือเปล่าอย่างนี้ไง
ตอนนี้ยังกลัวอยู่นะแล้วที่กังวลก็คือเรื่องขา
ว่าจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมไหมนะครับ
ส่วนสามีของผู้หญิงคนนี้นะครับ
บอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
คืนนั้นหลังเลิกงานภรรยาก็ขี่รถกลับบ้านตามปกติ
ถ้าปกติแล้วจะขี่รถจากที่ทำงานกลับมาที่บ้านเนี่ย
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
วันนั้นก่อนที่จะถึงบ้านเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันเป็นเจตนาของคนร้ายต้องการชิงทรัพย์หรือข่มขืนนะนะ
ก่อนจะถึงบ้านเนี่ยไปเจอคนร้ายแล้วก็ก่อเหตุอย่างที่เล่าให้ฟัง

แต่ตอนนั้นถูกมัดมือมัดเท้าแล้วแต่มีคนมาช่วยก่อนไง
ก็เลยไม่รู้ว่าเจตนาของคนร้ายเนี่ยมันจะต้องการอะไร
ใช่จะชิงทรัพย์หรือว่าตั้งใจจะข่มขืน
แต่ทรัพย์สินเธอก็ไม่ได้หายไปเพราะคนมาช่วยได้ทัน ผิดลูก
แต่ถามว่าเขาจะข่มขืนไหมมันก็คิดได้อีกแง่นึงว่า
อาจจะข่มขืนก็ได้ถ้าไม่มีรถมาก่อน
หรือถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้เพราะว่ายังไม่ได้ถอดอะไรสักชิ้น
แล้วอีกแง่หนึ่งก็จะชิงทรัพย์หรือไม่ก็
เราก็ไม่แน่ใจว่าจะชิงหรือเปล่าเพราะว่าคนร้าย ไม่ได้อะไรไป
รถมาก็เห็นเขากวักมืออย่างนี้
ผมมือไม่ไหวอย่างเงี้ย มือข้างเดียวอย่างเงี้ยพอเห็นเห็นก็ชะลอรถ
รอรถแล้วก็จอดไปจอดก็ถอยหลังกลับมา
พนักงานก็ลงไปดูช่วยกัน
พอจอดรถแล้วพนักงานถึงเห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้น
แต่ตอนนั้นมีผมเห็นคนเดียวนะ
พอจอดรถแล้วพนักงานก็ถึงเห็นว่ามีคนเรียกให้ช่วย
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปดูพื้นที่เกิดเหตุหน่อยนะครับ
ก็เป็นถนนที่ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างเลยนะฮะค่ะเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็เต็มไปด้วยป่ามันสำปะหลังแล้วก็ไร่ข้าวโพด
กลางคืนนี้ไม่ต้องห่วงฮะมืดตึ๊บเลยเนี่ยครับ
เจ้าของไร่มันสำปะหลังตรงจุดเกิดเหตุบอกว่าถนนเส้นนี้กลางคืนเปลี่ยวแล้วก็มืดมาก
ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างคือถ้าจะมีไฟก็คือไฟหน้ารถที่ผ่านมา
ใครผ่านมาเส้นนี้จะรู้กันเลยว่าห้ามจอดเด็ดขาด
เดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกคนร้ายดักปล้นทรัพย์มาแล้ว
แต่ไม่ถึงขั้นบาดเจ็บเหมือนกรณีล่าสุด
หลังเกิดเหตุกรณีล่าสุดเนี่ยชาวบ้านหวาดกลัวมาก
โดยเฉพาะผู้หญิงที่จำเป็นต้องเดินทางผ่านเส้นทางนี้
เพราะว่าเป็นเส้นทางในการออกจากหมู่บ้านเข้าเมือง
นะครับเขาบอกว่า ไม่จำเป็นก็ไม่อยากออกกลางคืนแต่ว่าบางคนเขาทำงานที่ตลาดเนอะเขาก็ต้องกลับเนี่ย มันก็อันตราย อย่างลูกผมเองเขาก็ไปตอนค่ำตอนคืนนะผมก็กลัวเหมือนกันนะก็อยากให้รัฐช่วยหน่อยครับ ว่าตามให้เจอก็แล้วกันเพราะว่าอันตรายนะเนาะ
น่ากลัวเหมือนกันครับถ้าเกิดไม่มีตังค์ให้เขาไม่รู้จะว่าไงเนอะ
คือถนนเส้นนี้อย่าว่าแต่กลางคืนเลยคุณเขียนมาสอนกลางวันยังเปลี่ยว

เงียบมากอะโอ้โหไม่ค่อยมีรถวิ่ง

ส่วนตำรวจนะครับพันธุ์ตำรวจโทอิตบุญยฤทธิ์
รองภูมิกับการสืบสวนสอบสวนสพด่านขุนทศเจ้าของท้องที่นะครับ
วันนี้ก็ไปขอความร่วมมือจากผู้ใหญ่บ้านหนองพังโพธิหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
แล้วก็ บรรดาผู้ชายในหมู่บ้าน ที่ขี่รถจักรยานยนต์
ก็ขอความร่วมมือก็คือให้มาพิมพ์ลายนิ้วมือหน่อย
เพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับร่องรอยของคนร้ายที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุ
ก็มีอยู่สิบแปดคนนะฮะก็ให้ความร่วมมือในการมา ตรวจสอบเก็บตัวอย่างลายนิ้วมือเอาไว้นะครับ
เดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปสอบถามร้านค้าด้วยว่ามีใครมาซื้อเทปกาวแบบที่ตกในที่เกิดเหตุบ้างหรือเปล่านะ
ในช่วงเวลาใกล้เคียงกับวันเกิดเหตุ
ตอนนี้ตั้งรางวัลนำจับเอาไว้หนึ่งหมื่นบาทนะครับสำหรับผู้แจ้งเบาะแส
จนสามารถนำไปสู่การจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
สันนิษฐานว่าคนร้ายคงมาดักซุ่มรออยู่แถวนั้นนั่นแหละ
เห็นผู้หญิงขี่รถผ่านมาคนเดียวก็เลยประกบแล้วก็ก่อเหตุ
ค่ะก็คาดว่าคนร้ายก็เป็นคนในพื้นที่แถวนั้น
เพราะว่าน่าจะรู้ว่าเส้นทางตรงนี้มืดเปลี่ยวไม่ค่อยมีรถ
ใช่ แต่โชคดีจริงนะมีคนผ่านมาช่วยอะ
น่าจะถูกงูฉกตายไปเลยนะพวกนี้
จริงป่าย่าก็สูงนะข้างเนอะน่าจะโดนไปก่อน